ของเราคุณผู้ชมเรียกว่าเผ็ดมาก

คนแรกเลยนะคะยกให้เลยนะคะ
สำหรับน้องปูปรายาของดิฉันนี่
รูปนี้โอ้โหชอบมาก
จริงคือถ้าเบาไม่
เกินต้านนะคะบวกกับชุดบิกินี่วันพีชแบบแบบเป็นหนังอะเว้าสูงขนาดนี้
แล้วก็ท่าแบบโอ้โหอวดบ้านท้ายยียวนชวนมองมากจิกส้นสูงแบบว่ามองกล้อง
คุณผู้ชมเป็นดิฉันเป็นผู้ชายดิฉันก็ละลายไปเลยค่ะเซ็กซี่จริงจริงนะคะ
คนนี้บอกเลยว่าสุดยอดจริงคนนี้ตำนานความเซ็กซี่นะจ๊ะบอกเลยว่าได้ใจ
ความสดใสแบบปังไปเลยจ้า
อินเนอร์จิกกล้องแตกของสาวเมย์เนี่ย

เขาใหญ่ยังแบบว่าเซ็กซี่ได้ขนาดนี้นะคะ

คุณผู้ชมค่ะเธอเซ็กซี่มากจริงนะคะ

ล่าสุดนะคะเธอขอแจกความเซ็กซี่สดใสนะคะ
กับภาพเซ็กซี่กรุบแบบนี้ค่ะ
ฟิลชุดว่ายน้ำแบบครึ่งท่อนค่ะ
ข้างบนเนี่ยโอ้เป็นเสื้อครอปสีชมพูนะคะ

บิกินี่ตัวจิ๋วบางจอย

แล้วก็ขอปิดท้ายกันอีกหนึ่งคน
คิมเบอร์รี่ไปเลยจ้า

ชิ้นล่างกางเกงผ้าสบาย
แต่งตัวแบบนี้โอ้โหพี่แจ๊คคิดถึงทะเลไหมล่ะ
คิดถึงเนาะ

ไม่รู้ว่ามีหนุ่มหมากเขาห่วงหรือเปล่า
ถึงได้ขอจัดแบบนิดหน่อยนะจ๊ะ

คือคนสวยจะใส่อะไรก็สวย
โชว์แค่นิดหน่อยอะไรอย่างนี้ก็สวยคุณ
ค่ะดูแล้วก็สบายตาสบายใจเนาะ ใช่ค่ะ